ใครที่ชอบเข้าถ้ำแบบคุณชนะ

ไปหาสิ่งที่เป็นมงคล

ตามกันไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก้มพนมมือว่าสาธุ คันแม่นบุญ
คุณชิสา ให้เราดูอะไรครับเนี่ย ยังไงคะคุณ
คุณไม่เห็นเหรอคะที่ดิฉันเนี่ยบ่งบอกให้คุณดู

เอ้ามาดูกันหน่อยแล้วกันว่าถ้ำแห่งนี้คือที่ไหน

ที่จังหวัดกาญจนบุรี

อยู่ในตำบลหนองย่าอำเภอเมืองนะคะ
ที่แห่งนี้คือวัดถ้ำคีรีธรรม
และภายในนี้นะคะจะมีองค์พ่อปู่ฤษีเห็นไหมคะ

ท่านอยู่ด้านล่างส่วนด้านบนที่เราวงไว้นั้นคือ
คือร่องรอยหลักฐานอะไรบางอย่างที่เรานั้นจะสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ตามจินตนาการ

ร้านบานไทยหรือร้านบานข้าง
แล้วแต่เพราะว่าทางกาญจนบุรีก็ใกล้เมียนมาอยู่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่นะจะมองอย่างไร
แต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็โพสต์ต่อเพิ่มเติมนี่ให้ดูอีก
ให้ดูองค์พ่อปู่ฤษีและให้ดูคณะศรัทธาสาธุชนที่เข้าไปกราบไหว้ขอพรจากองค์พ่อปู่ฤษี
แล้วก่อนจะออกจากมานอกจากนอกจากภาพที่ถ่ายติดมือมาต้องได้ล้วงลูกปิงปองด้วย
ว่ากันว่าเข้าถ้ำถ้าอยากจะได้ลูกเสือ

แล้วก็ต้องล้วงไข่เสืออะไร
ไม่มีไม่ต้องไปล้วงไข่เสือล้วงปิงปองที่อยู่ในหาย
คุณนะปูมาเขากำลังจะไปล้วงไข่

อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ

แล้วก็จะล้วงปิงปองจะได้เลขมาก็ต้องล้วงไข่เสือ

ถ้ำนี้มีแต่องค์พ่อปู่ฤษีเท่านั้นนะคะ
ส่วนที่ล้วงออกมาได้ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะคะ
เพราะมันช่างไปตรงกับตรงผนัง

ดูดิเป็น ตัวเลขไล่ มาอย่างนี้ คุยกันเป็นแบบ รหัสรหัสลับ

แกะรหัสกันออกมาเองแล้วกันนะ